คุณผู้ชมใครบอกว่าปฏิหารไม่มีจริงดิฉันไม่เชื่อดิฉันเชื่อว่าปฏิหารมีจริงนะคะ
ถามว่ายังไงเพราะว่าไปเห็นสภาพรถเก๋งคันหนึ่งค่ะ
ประสบอุบัติเหตุสภาพเนี่ยพังยับเลยนะคะ
คือถ้าเกิดว่าใครเห็นเนี่ยสองอย่างค่ะเจ็บสาหัสไม่งั้นก็ไม่น่าจะรอดนะคะ
เนี่ยคุณดูสภาพสิ ใครเห็นแบบนี้ก็บอกว่าไม่น่าจะรอด
ไม่งั้นแล้วคนขับน่าจะบาดเจ็บสาหัสแต่เปล่าเลยค่ะ
คนขับนอนกดโทรศัพท์สบายใจเลยอะ นอนกดโทรศัพท์ด้วย
ใช่ตอนที่กู้ภัยไปถึงนะกู้ภัยบอกแบบนี้ค่ะ
กดโทรศัพท์รอกู้ภัยมาให้การช่วยเหลือนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ลงพื้นที่
คือตำรวจเป็นตำรวจทางหลวงเขาเขียว
แล้วก็กู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยศรีราชา
ไปตรวจสอบอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั่นแหละค่ะ
คุณดูนะสภาพเนี่ยสภาพคนเจ็บนะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนบายพาร์ท
ในพื้นที่หมู่หกตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ช่วงจุดเกิดเหตุคือหลักกิโลเมตรที่แปดสิบห้า
ชนเข้ากับขอบสะพานแม่กิมบ๊วย
แล้วก็ตกลงไปหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ร่องกลางถนน
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีความสูงสักประมาณสามเมตรนี่นี่คุณดูสิ
ปฏิหารมันมีจริงคนขับเชื่อว่าที่เขารอดได้เนี่ย
เพราะนี่แหละพระเมื่อสักครู่เกจิอาจารย์ชื่อดัง
แคล้วคลาดปลอดภัยหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งปากใต้นะคะ
คือคนเจ็บเนี่ยก็คือนายสุภกรวงใหญ่อายุสามสิบห้าปี
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากแรงกระแทกแล้วก็มีบาดแผลเล็กน้อยนะคะ
อย่างที่บอกไปตอนกู้ภัยไปถึงนอนกดโทรศัพท์มือถือ
รอกู้ภัยมาช่วยพอกู้ภัยมาถึงก็ช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จศรีราชา
คนเจ็บเนี่ยเล่านะบอกว่าเชื่อเลยนะที่รอดมาได้
เนี่ยเพราะว่าบารมีของหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้
ที่ตัวเองห้อยติดตัวมานานและช่วยคุ้มครองให้รอดปลอดภัย
ทีนี้เราก็ไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์
คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายสุภกรคนขับ
กำลังขับรถมุ่งหน้าเข้าสู่พัทยา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่ามีรถพ่วงอีกคัน
ขับมาเบียดแล้วก็ขับหลบหนีไป
ทำให้รถเก๋งของนายสุภกรเสียหลักไป
ชนเข้ากับแท่งบารีเออร์เกาะกลางถนนบายพาร์ท
แล้วก็หมุนติ้วติ้วไปชนกับขอบราวสะพานแม่กิมบ๊วย
แล้วหลังจากนั้นก็ตกลงไปร่องกลางถนน
เห็นเหตุการณ์เล่าต่อนะคะบอกว่า
เห็นคนเจ็บคลานออกมาจากตัวรถ
รอเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือแล้วก็กดโทรศัพท์ค่ะ
ทีนี้เรื่องของคดีความเนี่ยเดี๋ยวตำรวจบอกว่า
ต้องรอคนเจ็บไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วสอบปากคำอีกครั้ง
ส่วนคนขับรถพ่วงก็ต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ภาพเมื่อกี้นอนเล่นมือถืออยู่รอกู้ภัยมา
นี่แหละบารมีหลวงปู่ทวด